ครับไปที่สาธารณสุขจังหวัดสะแก้วนะที่โปรยเอาไว้
แต่มันไม่เข้าประเทศไทยเหมือนหนังบางเรื่องที่ไม่เข้าฉายในประเทศไทยนะฮะ
ทั้งที่ประเทศเราเนี่ยไม่มีการนำเข้าวัคซีนยี่ห้อนี้เข้ามานะครับ
ฉีดให้ประชาชนเข็มละ สองพันแปดร้อย
คุณหมอประภาษณ์ผูกดวงสาธารณสุขจังหวัดสะแก้วนะครับ
ตรวจสอบแล้วพบว่ามีการฉีดจริงเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นผู้ชายคนนี้เนี่ยจะนำใบรับรองแพทย์จากคลินิกในอำเภออรัญญประเทศ
มาขอรับ วัคซีนพาสปอร์ตนะครับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว
แต่เจ้าหน้าที่ไม่พบข้อมูลการฉีดในระบบฐานข้อมูลกลางของกระทรวงสาธารณสุข
จึงไม่สามารถออกวัคซีนพาสปอร์ตให้ได้
และไม่พบการฉีดวัคซีนด้วยนะฮะ คือไม่มีไม่มีขายอะ
แต่ฉีดฉีดให้จริงนะครับโดยคนไข้เนี่ยเอามาฉีดแล้วเก็บค่าฉีด
ผมขอสงสัยส่วนตัวหน่อยเถอะ เก็บค่าฉีดตั้งสองพันแปด สงสัยว่าอะไรฮะ
แม่มันเท่ากับวัคซีนอื่นอื่นที่เขา ค่าฉีด สองพันแปด
เออถ้างั้นน่ะนี่สงสัยนะสงสัยส่วนตัวอย่าว่ากันเป็นนักข่าว
ก็เป็นไปได้แหละที่จะมาเพราะว่าสะแก้วก็ติดกับกัมพูชา
ทีนี้ถามต่อสองประเด็นในข่าวนี้หนึ่งวัตถุประสงค์ของการฉีดวัคซีนของคุณคืออะไรคะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากจะฉีดเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าโอเคเข้าใจได้
แล้วดูสิต้องเอาไอ้ลิขงลิควิดลบเลย เพราะว่าในสารระบบที่ปริ้นออกมานะมันไม่มียี่ห้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
ถึงบอกไงคะว่าบ้านเรามันยังไม่ยอมรับยังไม่ได้รับรอง
อันนี้คือ แปลกมากแปลกทั้งหมดเลยคือหนึ่งเอามาได้ยังไง ค่าฉีด สองพันแปด นะ